ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่พระนครศรีอยุธยานะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับช่วงเวลาที่เขามีการแจ้งเหตุกันนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็เดินทางมาถึง
เป็นช่วงของการที่เจ้าหน้าที่ไป ปั๊มหัวใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา

เป็น ริมถนนจอมพลปหมู่สามตะบนคุ้งลานอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตไปหนึ่งศพนะครับคือนายวิโรธนะฮะ
คนนี้ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าศีรษะเข้าคอแล้วก็เข้าไหล่ด้วย
นายวิโรธชูสร้อยนะครับ ถูกยิงเข้าไปเนี่ยกระสุนนะฮะ
นัดด้วยกันนะครับเสียชีวิตนะครับ
มีอีกสองคนนะครับ นายวิรัตชูสร้อยคนนี้อายุสามสิบ อายุสามสิบนะฮะนายวิรัตชูสร้อยนะครับ
เขาเป็นพี่ชายของนายวิโรธถูกยิงกระสุนเข้าศีรษะฝังใน
ตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
และมีอีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บนะครับชื่อนางสาวกรยาไผ่ด้วงอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้ถูกเศษกระจกรถยนต์บาดตามร่างกายนะฮะ
รถของคนเจ็บเนี่ยนะครับเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ
ที่ประตูที่กระจกนะทางด้านข้างเนี่ยมีรอยถูกยิงด้วยปืน
นับไปนับมาทั้งหมดนะครับทั้งกระจกรถตัวถังรถนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะ ยี่สิบสี่ รู นะครับ กระจกฝั่งคนขับเนี่ยสิบสามรูนะครับ
ประตูอีกเจ็ดรู กระจกฝั่งซ้ายอีกสี่รู นี่ ชุดพิสูจน์หลักฐานก็นับมาเรียบร้อยแล้ว ค่ะ โอ้โห ยี่สิบ
รูทั่วรถกระบะเนี่ย โดนคมกระสุนเข้าไปเนี่ยสองนะ
ตอนนี้เสียชีวิตไปหนึ่งและหนึ่งในสองนี่นะครับส่วนมือยิงนะครับ
ชื่อว่านายทิติพงศ์ภาควัฒน์อายุห้าสิบหกปี นี่ฮะที่นั่งอยู่เนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ใส่กุญแจมือไว้แล้วนะครับ ก็มีปืนลูกซองยาวนะฮะ
เป็นอาวุธที่ใช้นะครับ ไม่ได้หนีไปไหนนะฮะเขาก็ยืนรออยู่นะครับ
เนี่ยฮะปืนที่ใช้ก่อเหตุกระบอกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็รอเจ้าหน้าที่อยู่นะครับที่หน้าอู่ซ่อมรถอะอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุอะ
โอ้โหปืนลูกซองยาว นี่ฮะที่ซัดใส่เข้าไปนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
แล้วก็มีหลักฐานพวกปลอกกระสุนลูกซองนะครับเป็นปลอกกระสุนลูกซองเบอร์สิบสอง
ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งนัด มีซองเก็บลูกปืนพร้อมกับกระสุนอีกสองนัดนะครับ
นี่ก็เป็นหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ ยึดไว้ได้ก่อนนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับมันเกิดจากอะไรเดี๋ยวค่อยไล่กันไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนนี้คือภาพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับตำรวจสพบังปะอินนำตัวผู้ต้องหาคือนายทิติพงศ์
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ก็ไปกับลูกชายนะเพราะว่าลูกชายเนี่ยเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาบอกว่าอย่างนี้นะครับ ตามคำให้การนะฮะเขาบอกว่า
นายทิติพงศ์เนี่ยเมื่อคืนได้ยินเสียงทะเลาะกันก็ออกมาดูนะครับที่หน้าอู่ซ่อมรถร้านซ่อมรถยนต์ของลูกชายเนี่ย
เห็นว่าลูกชายกำลังจะถูกทำร้าย ก็เลยไปเอาปืนลูกซองออกมาแล้วยิงไปหนึ่งนัดนะครับ
เพราะยอมไม่ได้ที่ลูกเนี่ยจะถูกคนมาทำร้าย วันก่อนเนี่ยก็เคยโดนมาแล้วนะฮะ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไล่ไปดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงของจุดต่างนะครับในการที่ ตำรวจพาผู้ต้องหาไปทำแผน
เอาจุดที่หนึ่งก่อนนะครับ จุดแรกนะครับคือจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายทิติพงศ์เนี่ยบอกว่า ทันทีที่ลูกชายเนี่ยถูกคู่อริจะมาทำร้ายแล้วตะโกนเรียกมาเนี่ยนะ
ก็เลยไปคว้าปืนลูกซองยาวมานะครับ แล้วก็เดินออกมาจากห้องนอนนะฮะ
จังหวะนั้นลูกชายบอกว่าอีกฝ่ายมีมีด ก็ได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นสองนัดด้วยนะครับ
ก็เลยออกมายืนหน้าบ้านแล้วยิงสวนไปหนึ่งนัดส่วนอีกหนึ่งนัดมันขัดลำกล้อง
ก็คือกระสุนมันไม่แตกไม่ออกนะฮะจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปจุดที่สอง นี่จุดที่สองฮะจุดนี้มีการตบปืนกันนะครับ
ลูกชายเนี่ยเดินตามหลังมาพยายามจะตบปืนเพื่อให้พ่อหยุดยิง
เพราะว่าตอนนั้นลูกชายบอกว่าโอ้โหเห็นพ่อนี่ยิงแบบยิงคู่อริของลูกแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็เป็นจุดที่สามนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นจุดที่เดินไปหน้าอู่
แล้วยิงซ้ำนะตรงนี้จุดที่สามยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดนะครับ
นาย ทิติพงศ์ผู้ต้องหาเนี่ยยืนยันว่าที่ยิงออกไปเนี่ย
เพื่อปกป้องลูกนะตัดสินใจยิงออกไปเอง
เพราะอีกฝ่ายเป็นคู่อริของลูกที่เคยหาเรื่องลูกมาแล้วครั้งหนึ่ง
แถมคราวนี้ที่มาเนี่ยพกมีดมาด้วยจะมาแทงลูกชายเขา
ก็เลยยอมไม่ได้นะฮะที่ลูกต้องถูกทำร้ายก็เลยเอาปืนมายิงใส่

ถ่ายถ่ายถ่ายตอนตกปืน แป๊บนึงนะ ถ่ายไหม หนึ่งสอง ตกปืน ตก ไม่เขาอะเขาไอ้ วิ่งมา ใครวิ่งมา ผมมือไปทาง
แล้วผมก็ออกมาออกมาตรงนี้เขาก็ยิงเปรี้ยง
ก็เลยยิงออกไป ไม่ไม่เดี๋ยวจะเอางี้ทิศทางที่คนคนที่คนที่ถูกผู้เสียหายเนี่ยเขาวิ่งไปทางไหน ชี้ชี้ชี้จุดวิ่ง ท่าทาง เขายิงมาก่อนใช่ไหม?
นี่ฮะนี่คือลูกชาย
ของนายทิติพงศ์ผู้ต้องหานะครับทุกผู้ชม
ครับชื่อว่าพลวัฒน์อายุยี่สิบแปดปีชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะ
ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณระวีการแก้ววิจิต
ได้ไปคุยด้วยนะครับ คืออาร์ตเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ เขาเนี่ย
เปิดอู่ซ่อมรถยนต์อยู่ส่วนกลุ่มที่มาหาเรื่องคู่อริ
ของเขาคือนายวิรัติชื่อเล่นชื่อโยนะ
ก็เปิดอู่ซ่อมรถเหมือนกันนะครับนาย
วิรัตินี่คือคนที่ถูกยิงสาหัสแล้วน้องเขาคือวิโรธที่
ตอนนี้ก็ถูกยิงแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับอาร์ตบอกว่า

กับเรื่องการซ่อมรถแล้วทีนี้
มันก็เลยกลายเป็นวิวาทะ
ตอบโต้กันไปมากับนาย
วิรัติหรือว่านายโยนะครับ

เคยโพสต์เอาไว้นะฮะ แล้วเขาก็
บอกว่าคืนวันที่สิบห้ากันยายน
นเนี่ยกลุ่มของนายวิรัติได้

ดังที่หน้าอู่ของเขา เขาก็ออก
ออกมาดูแล้วก็ขับรถไล่ตามไป
มีการโต้เถียงกันแต่วันนั้นไม่มี

กันไป จนกระทั่งเมื่อ
คืนนี้คืนวันที่สิบหกกันยายนนาย
วิรัติเนี่ยมาอีกนะครับขับรถมา
จอดที่ฝั่งตรงข้ามอู่ของเขาแล้ว
เดินข้ามถนนมานะฮะ ตอนนั้น

ได้ยินเสียงคล้ายปืนด้วย

กที่ประตูลูกปืนเนี่ยยิงเข้ามาเขาก็เลย
ออกมาดูเห็นรถกระบะของนาย

ฝั่งตรงข้าม ก็เลยมีการตะ

หนึ่งในกลุ่มของนาย

ที่อู่เขา ซึ่งนายพลวัฒ

เรียกพ่อบอกให้ลงมาหน่อย จากนั้นพ่อก็ลงมานะครับ
แล้วเขาได้ยินเสียงคล้ายปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
พ่อของเขาเอาปืนมาเนี่ยก็ยิงสวนออกไป

ฝั่งตรงข้ามนี่ก็ เหมือนกับ

พ่อก็ออกมาใช้ปืนยิงใส่คนเจ็บนะฮะ

ก่อนจะมายืนรอมอบตัวตำรวจนะฮะ ผมไม่ทราบอะครับ
คือผมกับเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะผมไม่รู้ว่าเขาแอบส่องเฟซบุ๊คผมแล้วคิด
ไปเองหรือเปล่าแล้วคือธุรกิจก็เป็นคนละแนวครับผมเป็นงานรับวางเครื่องสร้างรถเขารับจูนกล่อง test หัวฉีดซึ่งผมไม่มีเครื่อง test หัว

ผมไม่เข้าใจว่าเขามาคิดว่าผมแฝะเขาได้ยังไง
เหมือนเหยียดไปที่อู่เขาอ่าเอาโพสต์นั้นมาเอาเอาโพสต์นั้นมา
ได้ครับเพราะว่าผมมีโพสต์โพสต์หนึ่งครับว่าผมโพสต์ว่า
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ไอ้ช่างจูเนอร์ที่ขับ
วีออสผมโพสต์จริงครับเพราะว่าเขามาเบิ้ลรถหน้าอู่ผมแล้ว
เวลาที่ผมโพสต์จะเป็นจุดบ่งบอกครับว่า
ว่าว่าเขาอะมาเบิ้ลก่อน

ผมคิดว่าเขาน่า

คือเหมือนกับว่าเขาคิดว่า

เงี้ยครับแต่เราไม่รู้จักคือผมรู้ว่าเขา

ไม่เคยพูดกันไม่ได้

รไปโทรหาคนนี้แล้ว

เป็นยังไง คนกลางก็บอกว่า

มีปัญหาหรอกแต่ทาง

เขาอายุเยอะกว่าก็เสียใจนะครับคือคนที่เสียใจมากกว่าผมต้องไปฟังเขาครับ
เขาเหมือนพาเพื่อนมาตายครับพาเพื่อนมาเจ็บ โอเค คือ พอไล่ถามความ
เป็นมาไปเนี่ยนะครับนาย

เนี่ยเขาบอกกับเรานะครับว่า

ไม่ได้เล่าให้พ่อฟังทั้งหมดค่ะบอกพ่อแค่ว่า

แม่ไอ้โพสต์แต่ไม่เอ่ยชื่อใครเนี่ย หลาย ค่ะ
กรณีแล้วนะ คือเขาบอกว่า โพสต์เนี้ยนะ

อบส่องเฟสเขาหรือเปล่านะหรือว่ารู้ความ

นะแม้ว่าจะเป็นครา

เมื่อสิบหกกันยา

เนี่ยมาเบิ้ลรถใส่รุ่น
พี่คนนี้ก็บอกนายวิรัตินะบอกว่า

หน่อยให้โทรมาเจรจากับเขา

ก็เลยบอกไปว่างั้นก็ให้นะ

มาไหว้ขอโทษ ซึ่งทางรุ่น

ฝ่ายที่ถูกยิงนะครับทุกผู้ชมครับยังเจ็บหนึ่งแล้วก็
อาร์ตลูกชายของผู้ที่เป็นมือยิง

แล้วก็เห็นว่าคนที่มาเรียกเนี่ยก็พกมีดเข้ามาจะมาที่ร้าน
เขาก็ยังรู้สึกเห็นใจนายวิโรธ

แต่ว่าอีกมุมหนึ่งเขาบอกว่ามันก็เป็นเวรกรรมหรือเปล่า
ก็เสียใจนะที่ตอนนี้พ่อต้องเป็นผู้ต้องหา
พ่อก็สั่งเสียให้เขาเนี่ยช่วยดูแลคนในบ้านต่อไป
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับนางสาวกัลยาอายุยี่สิบเอ็ดปี

คือเธออยู่ในเหตุการณ์นะคะเพราะว่าเธอนั่งอยู่ในรถด้วย
โดนกระสุนเฉียวเธอโดนกระจกบาดตามตัวเต็มเลยค่ะ

แล้วก็ได้เบิ้ลเครื่องรถจริงนะคะ
ขับมาปาดหน้าแล้วก็เถียงกันท้าทายกัน
แต่นางสาวกรยาบอกว่าพวกเธอกลับบ้าน จนคืนวันเกิดเหตุค่ะ
สี่คนค่ะก็ขับรถกระบะไปที่อู่ในอาร์ตกัน
นายวิโรธเป็นคนขับตัวเธอนางสาวกรยาเนี่ยก็นั่งหน้าข้างคนขับ
นายวิรัติกับนายเจษดานั่งเบาะหลังนะคะขับรถไปจอด
ฝั่งตรงกันข้ามกับอู่ของในอาร์ต นายเจษดาลงจากรถ
เดินไปหน้าอู่ของในอาร์ต แล้วไปเคาะประตูสังกษี
จนเสียงดังอะค่ะทีนี้ในอาร์ตได้ยินเสียง
เดินออกมา พอเดินออกมาก็เถียงกันนะคะ
ในอาร์ตเรียกพ่อให้ลงมาแล้วก็หยิบปืนลงมาด้วยอะค่ะ
แล้วก็พูดในลักษณะที่ว่าพวกมันมาแล้ว พ่อเนี่ย
ไม่พูดอะไรเลย ยิงปืนใส่รถกระบะของพวกเธอเลยนะคะ
บอกแบบนี้นะคะคือไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ
แบบนี้ คือเธอบอกว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ที่สำคัญเนี่ยฝั่งของเธอไม่ได้พกอาวุธอะไรไปด้วย
ไม่เคยมีปัญหากับในอาร์ตมาก่อนด้วยแต่นายวิโรธไปเป็นเพื่อนพี่ชาย
เพราะว่าพี่ชายเล่าให้ฟังว่าจะมาเคลียร์ปัญหากับในอาร์ต
รู้แค่ว่ามันเป็นปัญหาที่โพสต์เฟซบุ๊กอะไรกันเนี่ยค่ะ
บาดแผลของนางสาวกรยาแฟนสาวของนายวิโรธ เธอโดนกระสุนเฉียวแล้วก็กระจกบาดตามตัวเต็มเลยนะคะ
คือนายเจษดาเนี่ยเป็นคนตกลงกับนายวิรัติ
ว่าจะลงไปเรียกอีกฝ่ายมาเคลียร์ จังหวะที่นายเจษดาเดินกลับมาเสียงปืนดังเลยค่ะ
เสียงปืนไล่หลังมาเลยแต่กระสุนเนี่ยไปโดนแฟนเธอกับพี่ชาย
ตัวเองโดนกระสุนเฉียวนะคะแล้วก็พยายามประคองแฟนอะประคองนายวิโรธเอาไว้
แต่นายวิโรธนี่โอ้โหกระสุนเข้าที่หัวเข้าที่คอเข้าที่ไหล่
จอดรถฝั่งตรงข้ามกับอู่คืออยู่คนละฝั่งของถนน
แล้วก็พี่คนหนึ่งก็ลงไปเรียกประมาณว่ามีคนอยู่ไหมอะไรอย่างนี้
ก็เรียกเฉยแต่พอเห็นมีคนเขาก็เลยเดินกลับรถมา
พอปิดประตูสักพักเดียวพี่ก็ยิงมาเลยใส่คนขับ
โดยที่แฟนหนูไม่ใช่มันไม่เกี่ยว
เขาไม่เห็นว่าเป็นใครด้วยซ้ำทำไมเขายิงประตูคนขับ
เราก็ไม่รู้มันจะเป็นอย่างนี้พี่เราแค่จะมาคุยมาไก่เกลี่ยกันดีแต่มายิงทำไม
หนูถามเขาแล้วเมื่อกี้ถามลุงคนที่จับเขาไปว่าจะยิงใครเขายังไม่ตอบเลย
ยิงทำไมเขาบอกมายิงคนที่มาถามนั่นแหละเอ้าแล้วมันใช่แฟนหนูเหรอ
เพราะว่าเขายิง แบบระยะนั่งในรถอะพี่มันช่วงหัวอยู่แล้วอะ
ค่ะแล้ว ปืนมันมีสองกระบอก สองคนยิงแต่สารภาพคนเดียวหนูก็ตามอยู่ไม่
อม หมายถึงว่าลูกเขาด้วยเหรอ คือหนูหนูเห็นไหมคะ
หนูไม่เห็นค่ะแต่มีคนยืนยันได้เขาเห็นเพราะตอนไปเรียกอะก็เห็นนี่ว่าคนนั้นก็อยู่
คนที่มีอะไรด้วยก็อยู่เกินไปมากค่ะแค่เรียกเองทำไมต้องยิง
ถ้ามีทุกคนมาเรียกอย่างนี้จะยิงทุกคนเลยเหรอหนูถามเขาเขาบอกมาบุกลุกยามวิการ
หนูก็ยอมรับเออมันห้าทุ่มกว่าจริงแต่คือแบบเราจะไปคุยป่ะพี่
เราไม่ได้มีอาวุธอะไรอย่างที่เขาบอกเขาให้การว่าเรามีอาวุธมีมีดมีเหล็กแหลมจะไปแทงจะไปฟันเขา
เรายิงปืนขึ้นฟ้ามั่ว พูดไปได้ยังไง
เขาจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วพี่ เนี่ยจะเอาหนูไป คือเขาได้สติหรือยัง ไม่ค่ะตั้งแต่โดนยิงไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเลย นี่นะคะ
ตัวแฟนสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าตั้งใจแค่จะไปเคลียร์แล้วก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรไปด้วยนะคะ
แต่ทำไมมายิงใส่กันขนาดนี้
ทีมข่าวก็ไปคุยกับนายเจษดาด้วยนะคะว่าจริงแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เจษดาก็ยอมรับว่าก็อาสาไปเคาะเรียกในอาร์ตที่อู่จริง
หวังว่าอยากให้คุยกันเคลียร์กันคนทำอาชีพสายงานเดียวกัน
คือยืนยันว่าตั้งใจจะไปเรียกเพื่อที่จะคุยจะเคลียร์นะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้พกมีดตามที่ฝ่ายในอาร์ตกล่าวอ้าง
ยืนยันว่าไม่ได้จะไปหาเรื่องอะไรนี่นะคะเราให้ดูว่าทางฝั่งของในอาร์ตกับพ่อกับทางฝั่งของคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยเขาไปกันกี่คนยังไงบ้าง
เขายืนยันว่าไม่ได้พกมีดไม่ได้พกอาวุธนะคะยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน
พอมาจอดอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บเขาเห็นไฟเปิดอยู่ข้างในอู่มันมีรูอยู่
โยเขาก็จะลงไปแต่ทีนี้ผมอะกลัวว่าพี่โยลงไปแล้วเขาจะแบบหัวร้อนโมโหอะ
ด้วยความที่ว่าผมอยู่กับเขาบ่อยผมรู้นิสัยเขาประมาณนั้น
ผมก็เลยบอกว่าพี่ยังไม่ต้องลงเดี๋ยวผมคุยเองเดี๋ยวผมผมไปคุยให้ดีกว่า
เพราะว่าหนึ่งเลยทางตัวต้นคั่วต้นเรื่องที่ว่าอันนั้นนะผมก็ค่อนข้างที่จะสนิทนิดนึง
ที่ไม่ใช่คนชื่ออาร์ตนะซึ่งเป็นเพื่อนกับอาร์ต
แล้วคนที่ชื่ออาร์ตผมก็พอเห็นบ้างตามงานกลุ่มรถประมาณนั้น

ผมใส่แมสไปช่วงนั้น
เคาะเรียกไอ้เสียงที่เคาะที่เขาบอกว่ามีคนยิง
ผมอะเคาะทีนึงปุ๊บแล้วผมดูอะ

หลังกลับมาไม่ได้วิ่งไม่ได้นะเดินเดินย้อนกลับมา

ถ้าเอาตามความเป็นจริงเลยนะพี่ที่พูดก็คือ
ใครจะกล้าถือมีดเดินเข้าไปในบ้านคนอื่น

แล้วทางอาร์ตพอเห็นผมขึ้นรถใช่ไหม
มันก็วิ่งเข้าบ้านออกมาอีกทีก็คือ

ใช่ครับใช่แล้วอาร์ตก็ออกมาด้วย

เคาะจำเป็นต้องยิงเลยเหรอใช่ไหม
แต่ผมเขาถูกเบิ้ลรถก่อนแล้วเขาไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อ่าไอ้เรื่องนั้นอะอันนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ใช่ผมไม่รู้

มากกว่าไงเอาตามความจริงเลย มันเครือข่ายเดียวกันใช่ผมไม่อยากให้
แตกหรอกและอย่างมันอยู่ในยุธยาเจอหน้ากันมันมองหน้ากันยิ้มกันง่ายกว่า
ด้านนางสาวโบภรรยาของนายวิรัติค่ะ

ก็มีการแชร์โพสต์ที่ร้านของนายวิรัติ
หลังโพสต์ภาพเครื่องล้างหัวฉีดรถยนต์ใหม่
ลักษณะว่าคงต้องหลีกทางให้ร้านนี้
เพราะหาเครื่องตัวนี้มาได้ลักษณะประมาณนี้
ส่วนในอาร์ตไปแสดงความคิดเห็น
ในลักษณะที่ว่าโอ๊ยเครื่องนี้เขาก็มีกันทั่วอายุทยา
รุ่นพี่คนนั้นก็ตอบกลับไป
ว่าคงต้องเป็นแบบนั้นพวกกันแท้

เรื่องของการทำงานอู่แต่งรถนี่แหละ

คือลูกค้าที่เคยซ่อมรถกับร้านของนายวิรัต
ไม่พอใจกับงานที่นายวิรัติทำให้
แล้วก็มารู้ว่าลูกค้าเปลี่ยนไปเข้าร้านของในอาร์ตแทน
ในอาร์ตออกมาโพสต์ถึงเรื่องการซ่อมงานของลูกค้ารายนี้
ว่าร้านเดิมปิดงานไม่ตรงตามที่ลูกค้าต้องการ
ก็ยอมรับนะคะว่าวันที่นายวิรัติไปเบิ้ลรถอยู่เนี่ย
เธอก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเธอพยายามห้ามแล้ว
แล้วก็เรื่องที่มีคนกลางบอกว่านายอาร์ตให้ไปขอโทษที่ร้าน

แต่เธอคิดว่าโอ้โหมันเรื่องที่แค่โพสต์กันไปโพสต์กันมา
คอมเมนต์กันไปมาเรื่องของอู่แต่งรถอู่ซ่อมรถเนี่ย
ก็ไม่คาดคิดไงคะว่าจะมาเกิดเรื่องถึงขั้นขนาดยิงกันแบบนี้
เขาโพสต์ว่าอะไรคะลักษณะ เอ่อลักษณะเหมือนเรื่องงานเนี่ยแหละค่ะก็
คือแขวะไม่ได้มีการเอ่ยชื่อแต่ว่าเรารู้ได้ว่า มันเป็นของทางฝั่งเรา
ส คือในอายุทยาเนี่ย ค่ะ ซึ่งเครือข่ายก็คาดว่าน่าจะเป็น แฟนเราแน่นอน ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือบอกว่า เขาจะให้

พี่ไปกราบเท้าเขา

พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยรักษาราชการแทนผู้กำกับสพบังปะอิน
บอกว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายถิติพงศ์ผู้ก่อเหตุ

พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน
ตำรวจบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนนะคะ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกันต่อ

ก็อาจจะไม่ใช่แค่พยายามฆ่าแล้วนะคะ